คุณผู้ชมครับเรามาดูกันต่อนะครับ

คุณเรื่องนี้เนี่ยคือจะบอกว่าเหมาะมาก
หน้ากากอนามัยบางทีเราต้องพูดดังกว่าเดิม
ให้ได้ยินชัดขึ้นเจ็บคอค่ะ

คุณผู้ชมเครื่องดื่มวันนี้มีมาแนะนำ
เครื่องดื่มกระชายน้ำผึ้งมะนาว
นี่เหมาะมากกับช่วงโควิดเพราะอะไรคะมัน
ช่วยให้ชุ่มคอรวมถึงมันทำให้ลดความเครียดด้วย
บางคนไม่กินกระชายที่เอาไปผัด
ในพวกผัดชาแกงป่าอะไรนะ กลิ่นแรง

แต่ทีนี้เอามาทำเป็นน้ำแบบนี้มันน่าจะอร่อยนะ
แล้วก็ชุ่มชื่นคอด้วยเหมาะกับช่วงที่อากาศแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ยบาร์เทนเดอร์ของบริษัทบริรักษ์ของบริรักษ์ไทยคาเฟ่ก็กำลังผสมเครื่องดื่มสมุนไพรค่ะ
นั่นก็คือกระชายน้ำผึ้งมะนาวนี่เป็นเมนูที่เอาใจสายสุขภาพนะคะ
เลือกดื่มได้เลยสมมุติคุณสืบสกุลอยากทานแบบอุ่นหน่อย
ก็ชุ่มคอดีหรือจะเติมน้ำแข็งก็เย็นสดชื่นนะคะ
จะเป็นกาแฟเย็นกระชายน้ำผึ้งมะนาวอันนี้พอเอามาผสมกับกาแฟ
รสชาติก็กลมกล่อมนุ่มแล้วก็อร่อยชุ่มคอนะคะ
เป็นเครื่องดื่มดับร้อนแล้วก็มีสรรพคุณเลิศมากด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนช่วยบำบัดอารมณ์ให้สดใส
บำรุงร่างกายถ้าเกิดว่าดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ
มันจะลดความหุดหงิดลดความเครียดได้ด้วย
ตอนนี้เข้ากับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เลย
ดังนั้นใครต้องการที่จะชิมเนี่ยนะคะ สามารถไปได้ที่บริ บริรักษ์ไทยคาเฟ่นะคะ
บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
นอกจากกระชายน้ำผึ้งมะนาวแล้วดูสิคุณ เขามีขนมแบบอย่างอื่นด้วยนะ ครับ
โอ้โห มาจากกระชายทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ขนมขบเคี้ยวกระชายเขย่าเนี่ยก็ไปริ้มลองกันได้
หรือว่าเบเกอรี่ต่างเข้าไปในร้านปั๊บกลิ่นจะหอมลอยอบอวนเลย
คือจริงสารสกัดจากกระชายขาวก็มีฤทธิ์ในการต้านไวรัสด้วยนะครับ
แต่ว่าก็ต้องเตือนกันนิดนึงใครที่ดื่มน้ำกระชายแล้วมีอาการร้อนวูบวาบ

คือมันเป็นผลมาจากความเผ็ดร้อนแล้วก็เรื่องของการขับลมของสรรพคุณของกระชายด้วยนะครับ
แต่ถ้าท่านอาการเยอะขึ้นท่านต้องหยุดนะหยุดดื่ม
เพราะนี่เขาบอกแล้วไงว่าให้ทานในปริมาณที่พอเหมาะที่พอดี